สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าพูดกันตามตรงนะปีที่ผ่านมาหนุ่มหน้าตีอย่างเจเจกฤษณภูมิเนี่ย
โอ้โหราศีหดหายไปเลยผอมลงหน้าตาก็ซีดเซียวซูบโซมนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าปลายปีที่ผ่านมากลับมามีออร่าฟิตปังเหมือนเดิมแล้วนะคะ
เหตุเพราะว่าเจ้าตัวดูแลตัวเองดีขึ้นนะ
และ ตอนนี้นะคะปีนี้เขามีงานอะไรที่ปั๊วปังบ้างเดี๋ยวเรารอฟัง
ที่สำคัญขอกระแสถามนิดนึงว่า

ปีที่ผ่านมามันทำงานหนักมากอะครับแล้วก็
มีโอกาสได้ไปค้นรูปตัวเองเมื่อแบบปลายปีที่แล้ว
แล้วตัวเองดูแบบแก่ลงมากเลย
ช่วงนี้ก็เลยแบบเริ่มดูแลตัวเองเริ่มหาครีมมาทา
ช่วงเดือนเมษานี้จะเปิดกล้องซีรีส์อีกเรื่อง

ไม่มีเลยยังไม่มียังไม่ได้นัดกันเลยครับผม

อะไรอย่างนี้

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเจเจเองก็งานยุ่ง
ส่วนต้าเหนิงเองก็งานชุกเหมือนกัน

ด้วยกันก็ได้ อาจจะต้องทำงานกันทั้งคู่รับทรัพย์กันทั้งคู่นะคะ